มาต่อกันที่คู่จิ้นแดนสตอกันที่ตา
ล่วงไก่แล้วก็ผีเจี๊ยบ

เขากลับมามีผลงานคู่กันในรอบสิบปี
พากันปังวันนั้นมาในบันเทิงไทยรัฐนะ

เพราะว่าไปขอพรกับตาพรานบุญเอาไว้หรือเปล่า

บอกเลยว่าร่อยอย่างแรงพี่น้องเออ

สำหรับคู่จิ้นแดนใต้อย่างพี่หลงไก่และพี่เจี๊ยบเบญจพรคุณคะ
ปีอยู่รู้จักกันมาเป็น ยี่สิบ ปีนะ
แต่ว่าในรอบสิบปีคุณผู้ชมได้กลับมามีเพลงคู่ร่วมกันนะฮะ

ล่าสุดออกซิงเกิ้ลใหม่คู่กันเลยกับเพลงที่มีชื่อว่าทำแดก
พูดหยาบนะอันนี้เป็นภาษาใต้แปลว่าประชดประชันคุณผู้ชม
เนื้อหาก็แนวแบบเมียประชดผัวงอนกันไปก็งอนกันมา

กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง

ชื่อเพลงทำเด็กครับภาษากลางก็เรียกว่าประชดประชัน
เป็นปีที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
แล้วก็นี่ก็ปีที่ยี่สิบสามพอดี

ด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตทั่วภาคใต้แล้วก็ทั่วประเทศเร็วๆนี้นะ

นานได้กลับมาเจอกันคุณผู้ชมค่ะเนี่ย
เป็นพี่เป็นน้องกันนะไม่ใช่คู่จิ้นแบบว่าอะไรว่าไป
อัปเดตผลงานแล้วมีเซอร์ไพรส์พี่แจ๊คงานนี้ร้องเลย

นี่แหละค่ะกับการเปิดตัวแฟนใหม่ของพี่เจี๊ยบเบนจพร
ฝ่าลั่งฟ้นก็ไม่พิษตอนนั้นจำได้ไหมที่แกอกฮัก
ฉันไปทำข่าวบ่อยมากตอนที่

นี่กลับมาดูดีเป็นนุ่มนะหนุ่มที่ไหนล่ะ
สาวหล่อ นี่นะฮะสาวบุรีรัมย์
ชื่อว่าคุณเจเจมาดูแลหัวใจนะคะ
ซึ่งก่อนมาเจอคนนี้อย่างที่บอกไปพี่เจี๊ยบเนี่ยร้องบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่า
ไม่เอาอีกแล้วความรักชาตินี้พอกันที่ตาที่ผ่านมาช้ำใจเลือกเกิน
แต่อยู่คุณผู้ชมค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเมตตาส่งคนดีเข้ามาดูแลหัวใจ
ผ่านเวลากันมานี่นะดูใจกันนี่นะ
เดือนแล้วแต่ว่าถึงจะเป็นสี่เดือนแต่ก็เป็นสี่เดือนที่เหมือนเนื้อคู่ฟ้าประธาน
ค่ะ
สายนี้เลยพี่เจี๊ยบลูกหลานตาพรานเนอะ
พี่ไก่เนี่ยเป็นมุสลิมก็จริงแต่เรามีพ่อแก่
ทุกคนเจี๊ยบเชื่อนะศิลปินมีพ่อแก่
คนลุกเราตาพรานบุญวันนั้นที่พี่เจี๊ยบขับรถเข้าไป
พี่จะบอกว่ามาขอพรตาพรานคุยโทรศัพท์กันอยู่
เขาบอกว่าไหว้แล้วสื่อบอกว่าให้ไปถึงหิ้งบ้านเขาด้วย

คนติดตามช่องพี่แค่สามพันแต่ว่าได้ห้าหกแสนเดือนเดียว
ถ้าเรามีครูบาอาจารย์นะครับมันจะทำให้เราคิดดีทำดี
แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะกลับมาหาเราแบบแบบดีๆ
อะไรที่มันติดขัดคิดว่า อาจารย์หิ้งเขาจะช่วยเราตลอดเพราะเรานับถือเขา
มึงไม่ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอ
ตัวเป็นมาออกรายการเลยก็ไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐนี่แหละที่แรก
ไอ้ยะไอ้ยะ

ป๊าดโทษธรรมโมสั่งโค
ครบทุกภาค
เปิดครั้งแรกมันเซอร์ไพรส์
ยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะพี่เจี๊ยบในเรื่องความรักที่บอกไปเจอมาหนักเข็ดแล้ว
แล้วพอมาคราวนี้ไปขอพรพระมาอย่างกับเนื้อคู่ฟ้าประธาน
ถึงจะเป็นสี่เดือนแต่เป็นสี่เดือนที่แฮปปี้แบบสุด
ใช่ทุกอย่างมันออกมาจากใบหน้า